ระเบิดศึกลูกยางชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

ก้าวไปสู่บันไดชิงแชมป์โลก

จากแมลี่บีชซิดนี่ประเทศออสเตรเลีย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้
ตบกระจาย สาดกระเซ็น เน้นทุกรายละเอียด